มีรายงานนะครับว่าคุณหมอชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
จะประกาศลาออกในเย็นวันนี้
จริงแล้วเนี่ยนะครับได้มีกำหนดแจ้งเวลาไว้เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกา
แต่ขณะนี้นะครับล่วงเลยมาเดี๋ยวทันทีที่มีความเคลื่อนไหว
เราจะพาคุณผู้ชมไปที่พรรคเพื่อไทย ใช่ค่ะ
แต่ว่าเมื่อเช้านะครับคนที่ส่งสัญญาณแต่เช้าเลยอดีศรเพียงเกต
อดิศรเพียงเกตสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะครับคุณผู้ชมครับ
หมอชนน่านศรีแก้วลาออกจากหัวหน้าพักเพื่อไทย
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้นะหมอชนน่านนะครับจะลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพัก
ตามที่ได้พูดปราศัยไว้กับพี่น้องประชาชน
เมื่อภารกิจจัดตั้งรัฐบาลประสบความสำเร็จส่งนายเศรษฐาทวีสิน
ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้ว
หมอชนน่านก็ปฏิบัติตามคำพูดคือลาออก
คุณอดีศรบอกว่าเสียดายนะรู้จักหมอชนน่านมาตั้งแต่เริ่มสมัครสอสอไทยรักไทยครั้งแรก

จำได้ว่าเคยปราศัยช่วยคุณหมอชลน่านที่เป็นอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลครับ
วันนี้จะมีอีกข่าวหนึ่งครับ คือคุณ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะลาออกจากตำแหน่ง
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยตามที่ท่านได้ พูดจาปราศัยไว้กับพี่น้องประชาชน
ได้เรียบร้อย คุณหมอชลน่านก็ปฏิบัติตามคำพูดกับลาออก
คุณผู้ชมตอนนี้มีความเคลื่อนไหวจากพรรคเพื่อไทยมาแล้วนะครับนะครับ
ขอดูภาพเลยฮะอ่านี่คุณประเสริฐจันทรลวงทองนะครับ

คุณหมอชนน่านนั่งตรงกลางคุณภูมิธรรมเวชยชัย
ทีมเจรจาพักเพื่อไทยไปสดจากพักเพื่อไทยเลยครับ

มีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคนะครับในเวลา สิบสี่นาฬิกา
และการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคได้เสร็จสิ้นลงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ
สาระสำคัญของการประชุมนั้นผมขออนุญาตให้ ท่านหัวหน้าพรรคนะครับ
ได้เป็นผู้แถลงนะครับเนื่องจากมีประเด็นที่สำคัญ
แล้วก็ท่านอยากแถลงด้วยตัวท่านเองนะครับ

พี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านทุกคนครับ

วันนี้มาพร้อมกับท่านรองหัวหน้าพรรคภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ
ท่านเลขาธิการพรรคประเสริฐจันทรงทอง
ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่มานั่งร่วมแถลงข่าว
ประเด็นสำคัญที่ผมจะขออนุญาตกลับเรียนพี่น้องสื่อมวลชน
ผ่านไปยังพี่น้องประชาชนในวันนี้นะครับ
ก็เป็นผลสืบเนื่องจากที่ท่านเลขาธิการพรรคได้กรุณา นำเรียนกับพวกเราว่า
มีการประชุมกรรมการบริหารภักดิ์เพื่อไทย
จากการประชุมกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยครั้งนี้ครับ
ก็เป็นจุดสุดท้าย ที่ผมเคยได้กลับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนไว้ว่า
ถ้าผมทำหน้าที่หัวหน้าพัก ในฐานะประธานกรรมการบริหารพรรค
พิจารณารับผิดชอบเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเสร็จเรียบร้อย
ตามที่ผมเคยประกาศไว้
เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเวทีดีเบตหาเสียง ในการ เลือกตั้ง
สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรเป็นการทั่วไป ซึ่ง วันนี้เอง
ภารกิจตรงนั้นก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับกรรมการบริหารมีมติ
เห็นชอบตามที่มอบให้ท่านนายมตรีเป็นผู้พิจารณาคัดเลือกบุคคล
เข้าสู่ตำแหน่งนะครับเพื่อจะเสนอ ให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีของ
พรรคเพื่อไทย ในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยนะครับ ทั้งหมด สิบเจ็ด ตำแหน่ง
บวกกับท่านนายกรัฐมนตรีก็เป็น สิบแปด ตำแหน่งนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยไป
ภารกิจนั้นสำเร็จแล้วผมก็ขออนุญาตนำเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนผ่านไปยังกับพี่น้องประชาชนว่าผม
นายแพทย์ชนนั่นศรีแก้วครับ ขอทำตามที่เคยประกาศไว้
เป็นสัจจะที่ผมได้ลั่นวาจาเอาไว้ว่า ถ้าพรรคเพื่อไทย
ถ้ากรรมการบริหารพรรคมีมติที่จะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคพลังประชารัฐ
มีมติไปจับมือกับลุงป้อมนะครับดีลกับลุงป้อม
ผมในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ยผมพร้อมจะลาออก และผมก็ขออนุญาตประกาศ
ณตรงนี้ว่าผมขอลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ตามที่ผมได้ประกาศเอาไว้
ณ บัดนี้ เหตุผลความจำเป็นที่ผมต้องมาประกาศวันนี้
ล่วงเวลาไว้นะครับ เป็นเหตุผลความจำเป็นของการจัดตั้ง รัฐบาล
การจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ผมกลับเรียนด้วยความเคารพครับ เป็นการจัดตั้งรัฐบาลในสถานการณ์พิเศษ

พรรคเพื่อไทยเองนะครับมีความจำเป็น
จากกรรมการบริหารพักจากสมาชิกพักส่วนใหญ่เห็นว่า
พรรคเพื่อไทยต้องดำเนินการในการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้
เมื่อมีมติเป็นอย่างนั้นแล้วและผลการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
และขณะนี้อยู่ในขั้นตอนที่จะนำรายชื่อคณะรัฐมนตรี เข้าสู่กระบวนการการนำทูลเกล้า
ผมก็ถือว่าภารกิจนั้นสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ขอประกาศลาออกณบัดนี้ครับ